แต่เรื่องนี้ไม่อยากฝืนจริงเพราะว่าจิ้นกันกระจายจริงนะคะ
สำหรับน้องพิมพิมประพาค่ะโคจรมาเล่นละคร
เรื่องแรกประกบคู่กับคุณชรจินดาโชธบอกเลยว่าแฟนคลับนะ
ฟินหนักมากเลยคุณผู้ชมค่ะเขาจิ้นกันตั้งแต่ละครเนี่ย
ยังไม่ลงฉายนะแต่ว่าตอนนี้ก็ลงฉายตั้งแต่วันที่สิบสามแล้วนะจ๊ะ
ปัจจุบันนี้ถ้าใครอยากจะดูความจิ้นความฟินก็เดี๋ยวเชิญดูคลิปกันเองแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แถมงานนี้นะสาวพิมยังเอ่ยปากชมสปิริตของช้อนด้วยนะ
ทุ่มสุดตัวเลยเพื่อโปรโมทละครค่ะ
แม้จะว่าแม้หนุ่มช้อนเนี่ยนะจะไม่ถนัดงานร้องเพลงเลยนะ
ร้องเพลงประกอบละครคู่กับพิมต่อหน้าแฟนคลับเป็นร้อยคนเลยค่ะ
ดีใจค่ะที่คน ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจ
มันก็ถือเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับนักแสดงทุกคน
พอคนเขาจิ้นมันก็หมายความว่าเขาชอบในเคมีของพระนาง
ซึ่งมันก็ทำให้เรามีกำลังใจ
พี่เป็นเป็นพี่ที่น่ารักค่ะเป็นคนที่มีน้ำใจมาก
แล้วก็รู้สึกขอบคุณจริงที่พี่เขาให้เกียรติมาร่วมงานกับเรา
แถมแบบตอนร่วมงานพี่เขาช่วยเราทุกอย่างเลย
ถ้าร้องเพลงด้วยกันมันจะดีนะมันจะสนุก
อะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็แบบไม่ก็คือพี่เขาพี่ไม่ค่อยถนัดอะไร
แต่ว่าเขาก็ยอมไปเขาบอกว่าเออเราไปด้วยกันนะให้เกียรติมาด้วยกันอะไรอย่างนี้
ก็รู้สึกขอบคุณนะที่เขายอมร้องเพลง
น้องพิมน่ารักมากซึ้งใจพี่ช้อนมากขนาดลงไอจีนะ
ส่วนตัวของตัวเองเลยนะขอบคุณเลยค่ะพี่ชอนว่ามาร้องเพลงประกอบละครด้วยกัน
ประกอบละครด้วยกันนะที่ร้องเนี่ยก็คือคุณโอมค็อกเทลมาเป็นคนถ่ายทอดความรู้สึกเพลงนี้ให้นั่นเองนะคะ

เป็นนักแสดงทำได้ทุกอย่างร้องเล่นเต้นรำต้องทำได้หมดนะคะ
แต่ว่าเขาจิ้นกันแบบนี้ไม่รู้ว่ายิปซีจะว่ายังไงนะคะคุณผู้ชมค่ะ